เมื่อวานนี้ก็ตั้งขบวนกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตย

และไปมาทุกครั้งทุกคราที่มีการชุมนุมเนี่ย

แต่เมื่อวานนี้ปรากฏเหตุการณ์ไม่คาดฝันมีการใช้กระสุนจริง

ใช้กระสุนจริงแต่ไม่รู้ยิงมาจากทางไหนฮะ
อุ้ยเฮ้ยโดนยิงล้มไปเลยอะ
เฮ้ย ไอ้นั่นโดนยิงเฮ้ย
พี่จอดหน่อยคนโดนยิงไปเลยอุ้มเลยอุ้มลงเลย
สงสารเขาเลยตำรวจมาก
เป็นวินาทีสำคัญนะและคำว่าตำรวจมากเนี่ย
มันเป็นคำหยาบอะคือเข้าใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เข้าใจว่ากระสุนปริศนาที่ว่านี้มาจากฝากฝั่งเจ้าหน้าที่
เลยสะบดคำร้อนแรงเนี่ยละอุเหลือเกินฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกือบจะสามทุ่มแล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็คือคฝชุดควบคุมฝูงชน
ก็มีการตอบโต้ตอบโต้กับทางมวลชนที่มีการคว่างอิดคว่าง
ลูกก้งลูกแก้วเข้าใส่เจ้าหน้าที่ฮะไปไปมาตรงกลางนู้นเลยอะ
พี่ก็ถ่ายคลิปภาพรวมถ่ายภาพรวมไปแต่มีหนุ่มอยู่คนนึง
เดินอยู่ดีร่างร่วงร่วงคาพื้นเลยฮะ
แล้ววิ่งไปให้การช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลราชวิถีเป็นการด่วนคนนี้
อาการเป็นตายเท่ากันนะโดนยิงเข้าที่คอฮะเข้าที่ท้ายทอยเส้นเลือดใหญ่
โดนตัดชุบ อาการสาหัสมากกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้
ยังไม่พอนะฮะยังมีคนแชร์ภาพ
แชร์ภาพอันนี้คนหนึ่งนะที่โดนกระสุนจริง
อีกคนนึงโดนยิงที่หัวไหล่แล้วก็มีคนย้อนไปแชร์ภาพ
นี่คือหน้าสอนอดินแดง หน้าสอนอดินแดงเลยด้านหน้าเลยอ๋อใช่ค่ะ
มวลชนจะเข้าไปได้หรือเปล่าตอบเอง
แต่มีคนที่อยู่ด้านในหรือด้านไหนก็ไม่รู้แหละ
ชุดอะไรอะมองไม่เห็นเพราะมันค่อนข้างที่จะมืด
แต่ประทับปากกระบอกปืนไปยังฝั่งมวลชนฮะ

แล้วเวลายิงมันเหมือนกับเขาเรียกว่ารีคอย
กระสุนเหมือนเหมือนเหมือนมันดีดอะ ปากกระบอกมันเหมือนมีการดีด อ่า

คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกเฮ้ยมันยิงจริงยิงจริงอะลักษณะแบบนี้นะฮะ
จากนั้นมาก็มีคนบาดเจ็บกับเหตุการณ์นี้มีเสียงไหม

ได้ยินนะฮะคือคือ

แต่โดยปกติสมมุติถ้ายิงกระสุนจริง

เขาเรียกปากกระบอกปืนต้องมีไฟแวบออกมา

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นห่วงเวลาเดียวกัน

คนก็เลยปฏิบัติต่อว่าเฮ้ยแล้วใครจะไปยิงอยู่หน้าสอนอได้

นี่นะฮะต่อมาท่านผู้กำกับสนดินแดงพันตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัยท่านชี้แจง
เหตุการณ์นี้นะฮะเจ้าหน้าที่ยืนยันตรงนี้ก่อนนะ
ไม่มีการใช้อาวุธกระสุนจริงมีเพียงการยิงกระสุนยาง
ดังนั้นหากใครให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนสุ่มเสี่ยงในการกล่าวหาเจ้าหน้าที่
โรมเตรียมตัวเถอะพี่โรมก็พูดเรื่องนี้เหมือนกัน
โรมสสโรมนะ พูดเรื่องอ่าอันนี้ก็อาจจะมีความผิดเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ด้วย อ่า
แต่อันนั้นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องใครยิงตำรวจก็จะมีการตรวจสอบต่อไป
กับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้นะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่ระทึกมากแล้ว
เมื่อวานนี้ร้อนแรงสุดคือก่อนหน้านั้นเราจะเห็นแก๊สน้ำตา

แต่เมื่อวานนี้เจอแล้ว เจอกระสุนจริงยิงเข้ามาแล้วนะฮะ ครับ
ย้อนไปดูการชุมนุมเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงบ่ายล่ะ
บ่ายแค่ที่อนุสวรีประชาธิปไตยออกไปอนุสวรีชัย
อนุสวรีชัยสมรภูมิตั้งใจจะไปบ้านลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถนนวิภาวดีรอหนึ่งไปไปมาก็โดนสกัดฮะ
แล้วก็จะมีอีกกลุ่มจะไปทำเนียบรัฐบาล
ก็โดนสกัดเหมือนกันสุดท้ายแล้วมาที่เก่าเวลาเดิม
มาที่เก่าเวลาเดิมและเพิ่มเติมคือ
ภาพมันจะปรากฏลักษณะแบบนี้ฮะ
แต่เมื่อวานนี้เจอกระสุนจริงยิงเข้าใส่แล้วนะฮะ
นี่คือประมวลภาพการชุมนุมของเมื่อวานฮะ

คือตอนนี้ยังเดือดขนาดนี้อนาคตนี่น่าจะแรงกว่านี้นะ